มาทำรังหรือว่าชนโรงเนี่ยมาทำรังในเขตบ้านเรา
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันแล้วมันก็มีเยอะมีหลายที่ด้วยเหมือนกัน
ว่ากันว่ามาทั้งทีมันก็มาสร้างรังแปลกจะแปลกแค่ไหนลองไปดูพร้อมกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับผึ้งและชันโรงที่ทำรังแปลก
แปลกทั้งแหล่งทำรังและแปลกทั้งรูปร่างของรังแปลกขนาดไหนตามไปดูครับ
เริ่มกันที่ตัวชั้นนรงที่บุกเข้าไปทำรังในรถเห็นแล้ว ขนลุก
ชาวเน็ตเชื่อว่ามาให้โชคอย่างแน่นอน
เห็นแล้วขนลุกสู้เจ้าของคลิปโพสต์ไว้ในติ๊กต๊อก
แล้วบอกว่าเปิดประตูรถมาตกใจนึกว่าเพิ่งบุก
แต่พอดูดีมันคือตัวฉันนรงค์
กำลังไต่โยเยียพากันเข้าไปทำรังเต็มซอกประตูรถของเธอ
แหมช่างหาทำจริงที่อื่นก็มีไม่ไปดันมาเลือกรถของเธอซะได้
ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานกว่านี้คงได้ทำรังเต็มรถแน่นอน
เธอบอกว่าใช้รถคันนี้ขับไปไหนมาไหนตามปกติ
แต่ไม่ค่อยได้เปิดประตูด้านหลัง
พอคราวนี้มาเปิดดูหน่อยก็เลยเป็นอย่างที่เห็น
งานนี้ชาวเน็ตไม่พลาด
เข้ามาคอมเมนต์ถามหาเลขทะเบียนรถกันยกใหญ่
จะได้นำไปเสี่ยงดวงเพื่อตัวเจ้านโรงจะมาให้โชค
เธอก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าเลขทะเบียนรถคือ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ก็มีเรื่องแปลก
เพราะว่าพึ่งมาทำรังไม่ว่าจะกี่รังต่อกี่รัง
ก็เป็นรูปหัวใจทั้งหมด
ไปที่บ้านเลขที่หนึ่งหกหกตำบลหนองหลวงอำเภอท่าตะโก
จังหวัดนครสวรรค์ของคุณมงคลแสนทวีสุก
เขาพาไปดูรังพึ่งบนต้นมะกรูดที่ริมรั้วข้างบ้าน
ที่สร้างรังเป็นรูปหัวใจเป็นรังที่สามแล้ว
คุณมงคลเล่าว่าเมื่อสองถึงสามปีก่อน
โค้นมะกรูดต้นนี้เพราะจะปลูกต้นมะยงชิดขึ้นแทน
แต่ไปเห็นว่ามีรังพึ่งเป็นรูปหัวใจ
ก็เลยไม่โค้นตอนแรกก็คิดเป็นเรื่องธรรมชาติ
แต่ต่อมาพอรังเก่าเริ่มร้าง
ฝูงพึ่งเดิมก็เริ่มขยับไปสร้างรังใหม่
ห่างจากรังเดิมไม่ถึงฟุตก็เป็นรูปหัวใจอีก
และปัจจุบันที่เห็นอยู่ก็เป็นรังที่สามแล้ว
ก็คิดว่าเป็นเรื่องแปลกแน่นอน
อีกอย่างคุณมงคลก็เป็นโสดไม่มีลูกมีเมีย
มันอาจจะสื่อสารว่าลุงกำลังจะมีคู่ก็เป็นได้
แต่ก่อนจะมีโชคเรื่องคู่
คุณมงคลขอโชคลาภก่อนแล้วกัน
ขอจุดทูปเสี่ยงทายได้ตัวเลขอย่างที่เห็น
ซึ่งถ้าถูกรางวัลแฟนน่าจะมาเองนะครับคุณมงคล